งานพิธีชาปนกิจศพอะไรก็จัดเรียบร้อยกันแล้วนะครับ
เราก็ไปหาคุณยายภรรยาของคุณตานะครับ

ก็ตกลงคุณยายก็ย้ายจากที่อยู่แถวดินแดง
ที่เกิดเหตุที่คุณตาซาเล้งถูกในจอร์ดทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส

คุณยายย้ายกลับไปอยู่อายุทยานะฮะบ้านดั้งเดิมที่เคยอยู่กันเนี่ยนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปเจอคุณยายปรากฏว่าคุณยาย
ได้ระบายความอัดอั้นตันใจออกมา
เกี่ยวกับเรื่องของเงินบริจาคที่มีเข้ามา
ในช่วงที่คุณตาถูกทำร้ายแล้วก็บาดเจ็บสาหัส
ช่วยเหลือประสานงานต่างนานานะครับ
คนไทยที่ทราบข่าวก็สงสารคุณตามาก

ไปขี่ซาเล้งเก็บของเก่าแล้วจะกินจะอยู่อะไรยังไงทำงานกันไม่ได้แล้วเนี่ย

เมื่อวานนี้คุณยายไปที่อายุทยานะ
คุณเตชะทัพทองพาไปดูเรื่องของที่ที่จะไปเช่าที่วัดอยู่
แล้วก็เดี๋ยวเอาบ้งเอาบ้านที่เป็นบ้านสำเร็จรูปมาลงเนี่ย
แต่คุณยายบอกกับคุณเตชะทัพทองว่าเงินบริจาคล้านสองเนี่ย
โอนมาเป็นชื่อของยายคนเดียวเลย
เพราะว่าลูกมาขอแบ่งเนี่ยยายโอ้โห ลำบากใจเหนื่อยใจเหลือเกิน
คือเป็นดราม่าที่เกิดขึ้นเลยบอกว่าโอ้โหสามีตายไป
ปรากฏว่าลูกก็มาแย่งเงินบริจาคกันอีก
เดี๋ยวลองฟังเสียงคุณยายหน่อยนะครับที่ได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีไว้นะครับ
สมมติว่าแม่มีเงินแสนก้อนเนี้ยลูกสองคนเอาไปอะ แล้วแม่ไม่มี
ตังค์เลยแม่จะกินอะไรแม่ไม่มีแล้วไปแบมือขอเหรอทางที่ดีลูกอย่าเพิ่งเอาเอามาให้แม่
ก็ไม่ไปไหนหรอกถ้าแม่ใช้ไม่หมดตอนตายก็เอาไป
แล้วมาลบกับเจ้าเจ้าเนี่ยแม่ก็อายเขานะ
อะไรวะกัดกันเรื่องเงินพ่อ

ไม่ต้องกลัวว่าแม่จะให้คนนี้แม่จะให้คนนี้
แม่มีเงินสามพันแม่ก็ต้องแบ่งให้คนละครึ่ง

แล้วตอนนี้ตอนพ่อมึงอยู่มึงมันไม่ดูแลแกให้ดีอะ
ถ้ามึงดูแลให้ดีนะแกก็ไม่ไปแบบนั้นอะ

เงินพ่อมันก็เหมือนเงินแม่อยู่ด้วยกันมา
เวลากูลำบากมึงก็ยังเล็กกูก็ส่งเสียมึงเรียนมา

จะมาดูแลเราไหม ไม่รู้ยังไม่ถึงเวลานะอยากให้ถึงเวลาลองไม่มีตังค์มั่งที่มันจะมาดูแลอย่าทำแบบนั้นมั่งอะ

คุณเตชะทัพทองก็เลยบอกให้ทุกคนสบายใจแบบนี้ครับ

ที่มีเข้ามาช่วยเหลือคุณตาและคุณยาย

อันนี้ไม่รวมกับเงินของกองทุน
คุณเตชะบอกว่าเงินในบัญชียังอยู่ในการดูแลร่วมกับเพจแหม่มโพดำ
จัดการตามแผนที่วางไว้ร่วมกันทั้งตัวยายและญาติรวมถึงลูก
เงินก้อนนี้จะไม่สามารถนำไปใช้อย่างอื่นได้
จากได้รับความเห็นร่วมจากบุคคลเหล่านี้
คือหนึ่งยายก็คือภรรยาคุณตาซาเล้งสอง

ตัวผมเองนายเตชะทัพทอง
และการเบิกเงินแต่ละครั้งจากบัญชีหลัก

และสองนายเตชะทัพทอง

และมีการทำบัญชีชัดเจน
มาดูการวางแผนการเงินที่เขาคุยกันไหมคะ
ว่าที่ว่าจะใช้ตามแผนเนี่ยมีเงินก้อนที่จะใช้ทำอะไรกันบ้าง
ก้อนใหญ่ก้อนแรกที่จะต้องเบิกเลยก็คือ
เงินซื้อบ้านไม้ที่มีสามห้องพร้อมยกพื้นสูง
ส่วนนี้ก้อนนี้เนี่ยประมาณสี่แสนบาทค่ะ
เอาไปเช่าที่วัดระยะยาวให้ยายได้อยู่ใกล้กับญาติ
แล้วก็สามารถเดินไปทำบุญปฏิบัติธรรมได้สะดวก ครับ
เงินก้อนที่สองค่ะเป็นเงินก้อนสำหรับเก็บออม
โดยจะเอาไปซื้อสลากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร
หรือว่าทกศห้าแสนบาทเป็นชื่อคุณยายคนเดียวเท่านั้น
วางแผนการออมระยะยาวที่ชาวบ้านสบายใจ
ผ่านการแนะนำแล้วก็ยอมรับของญาติญาติทั้งหมด
เงินก้อนที่สามค่ะคือเงินสดติดบัญชี
ก้อนนี้เนี่ยนะนายเตชะจะทำการโอนให้ยายใช้เดือนละ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท

เพราะว่าคุณยายเองบอกว่าไม่ได้จำเป็นอะไรเท่าไหร่หรอก
เน้นพักผ่อนกับปฏิบัติธรรมนั่นแหละ
เงินก้อนที่สี่ค่ะเงินจากกองทุนยุติธรรมสมานฉัน
ที่จะเข้าบัญชีลูกสาวคุณตาตามที่ทำเอกสาร
ในที่ประชุมเห็นตรงกันทุกคนแล้วว่า
ให้เปลี่ยนไปโอนเข้าบัญชีหลักแทน
เพราะฉะนั้นปัญหาที่ปรากฏตามข่าว
เรื่องของดราม่าเรื่องแย่งเงินดูแลคุณตา
เรื่องของว่าคุณยายจะไม่ได้รับเงิน

ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องการดูแลเงินก้อนบริจาค
เพราะตัวเขาเองก็ชัดเจนมากในเรื่องการปกป้อง

เอาไว้ให้กับคุณยายตามที่คุณตาจรูนหวังเอาไว้
และเพื่อให้เงินบริจาคได้เป็นไปตามความตั้งใจ
ของผู้ที่เขาบริจาคมาด้วย อ่า
ส่วนเพจแหม่มโพดำนะครับ
ที่เขาก็เข้ามาช่วยเหลือเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นเหมือนกันนะครับ
ก็ได้โพสต์ข้อความเพื่อสร้างความสบายใจให้กับทุกคนเหมือนกันนะครับ

คิดว่ามันจะเกิดปัญหาแบบนี้แต่แรกอยู่แล้ว

นายเตชะทัพทองกันไว้
พอดีนักข่าวตามไปทำข่าว
เจอลูกสาวแผลงฤทธิ์ยายก็ร้องห่มร้องไห้
ตัวปัญหาเนี่ยคือลูกสาววุ่นวายตั้งแต่แรก

นี่จะเอาเงินไปซื้อรถซื้อไรส่วนตัว
เจ้าของเพจร่วมกับลูกเพจและประชาชนโอนให้ยายไว้เลี้ยงดูตา
เมื่อตาเสียชีวิตเงินก็เป็นของยายอย่ามาดิ้นให้มาก
งั้นจะให้ยายทำพินัยกรรมยกให้ลูกชายกับญาติให้หมด
สรุปเงินยังไม่หายไปไหนยังมีชื่อพี่เต้กั๊กไว้
และตอนนี้ยายกับญาติก็ขอร้องไม่ให้เอาชื่อออก

ค่ะก็เอาเป็นว่าสบายใจกันได้
ทั้งคนที่บริจาคเงินมาเพื่อตั้งใจจะช่วยเหลือคุณตาแล้วก็คุณยาย
ก็เป็นที่แน่นอนแล้วล่ะว่าเงินส่วนนี้ได้ช่วยเหลือจริงครับ